หลังจากที่กระแสแฮชแท็กร้อนแรงถึงสองแฮชแท็กด้วยกันนะฮะ
ก่อนนั้นก็คือมีกรไม่มีกูใช่ไหมครับ
ทีนี้เสียงเนี่ยจาก สามร้อยสิบหก เสียง
ซึ่งรวมสองพรรคก็คือชาติพัฒนากล้าและพรรคใหม่ไปแล้ว

ก็จะเหลือ สามร้อยสิบสาม เสียงเท่าเดิมเพียงพอไหม

มีการสัมมนากันที่นั่น ครับ พี่มิ้วคุณผู้ชม ถูกตัดสิทธิ์ให้ค
นี่ฮะ โดยทางด้านของเลขาธิการพรรคครับ
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกล
เปิดเผยในฐานะผู้จัดการตั้งรัฐบาล
บอกว่าตอนนี้พักรวบรวมเสียงได้ สามร้อยสิบสาม เสียง
อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลล่าสุดแล้ว
ที่ไม่ได้นับรวมชาติพัฒนากล้าและก็พรรคใหม่เข้ามาด้วย
ถือว่าตัวเลขนี้เพียงพอและมั่นคงแล้ว
ตามหลักการประชาธิปไตยสากลทั่วไป
ดังนั้นจากนี้ครับก็จะเดินหน้าพูดคุยกับสวต่อเนื่อง

แล้วนำพาบ้านเมืองไปต่อตามคันลองประชาธิปไตย

จากการที่ได้พูดคุยกับสวจำนวนหนึ่งเนี่ย

หลายท่านมีความกังวลเรื่องเกี่ยวกับทิศทางนโยบายต่างประเทศ
การรักษาสมดุลของไทยในเวทีการเมืองโลก

ทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองเพิ่มเติม
แต่พอได้พบกันได้อธิบายจุดยืน

สวที่ได้รับฟัง ก็เข้าใจมาก ยิ่งขึ้น ตอนนี้แกนนำเดินทางออกไป

และขยับต่อไประยองบ่ายคล้อยเย็นนิดนึง

หลังจากที่วันนี้สัมมนาพรุ่งนี้เดินสายขอบคุณ ครับ

จะมีการประชุมวิสามัญวุฒิสภา
เลขาพักก้าวไกลบอกว่าทราบมาว่าหลังการประชุม
น่าจะมีการประชุมกันอย่างไม่เป็นทางการ
ของบรรดาสวผู้ทรงเกียรติ
เรื่องแนวทางการโหวตเลือกนายก
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าเมื่อสวได้เห็นข้อตกลงร่วม
ซึ่งจะคลอดออกมา ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ก็คือวันจันทร์ช่วงเย็นประมาณสี่โมงครึ่งตอนเย็นเนี่ยนะฮะ
และ ยี่สิบสาม พอสวเขาคุยกันเรื่องนี้

และจะนำไปสู่การตัดสินใจในเชิงบวก
เพื่อผลักดันประเทศไปข้างหน้า

และนำเสนอวาระสำคัญของแต่ละพัก
ให้มารวมกันเป็นข้อตกลงจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งพรุ่งนี้จะพูดคุยกับแต่ละพักอีกครั้ง
จะได้ข้อสรุปร่วมกันทันวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

ที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้งครั้งนี้
ว่าประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลง

ในขณะเดียวกันคือการปฏิรูปการเมือง

มีนิติรัฐ นิติธรรม
โปร่งใสปราศจากการทุจริต

ให้ประเทศเดินหน้าไปสู่อนาคตได้
นี่คือคำชี้แจงและความมั่นใจของ
คุณชัยธวัฒน์เลขาพักก้าวไกล

บอกว่ากรณีของดิวชาติพัฒนากล้ามาเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยประเด็นนี้แฮชแท็กนี้กำลังสอนให้รู้ว่า
การเมืองในรูปแบบกองเชียร์กีฬาที่มองว่าทีมที่ตัวเองเชียร์ทำอะไรก็ถูกไปหมด
คู่แข่งจะทำอะไรผิดไปหมดกำลังจะหายไปจากเมืองไทยแล้วนะครับ
และคือการแทงสวนของประชาชน ถ้ามองในแง่ดีก็คือพิสูจน์ให้เห็นถึงการเติบโตของพรรคการเมือง
เป็นการที่ให้ประชาชนเนี่ยเขาช่วยกันทำคอนเทนต์นำเสนอพรรคที่เขาชื่นชอบที่เขารักและเขาศรัทธา
ก็วัดกันตรงนี้ แล้วก็ จากนี้ไปเนี่ย คือ ความคิดเดิมๆแนวทางเดิมๆ
มันอาจจะค่อยๆจางหายล้มหายตายจากไปจากระบบการเมืองไทยแล้ว
พร้อมกับขอบคุณพรรคก้าวไกลที่แสดงท่าทีอย่างทันท่วงที
ด้วยการยกเลิกดิวและเอ่ยคำขอโทษ
พร้อมกับวักทองที่หลายคนชื่นชอบและติดหูติดตากันแล้ว
พรรคใหญ่กว่าคน ประชาชนใหญ่กว่าพรรค
ประโยคนี้ที่คุณทิมพิธาเขาทวิตไว้ใช่ไหมฮะ
ค่ะคือตอนนี้คุณสิทธาก็ดังในโลกโซเชียล

ถ่ายรูปเยอะเลยลงไปที่ศรีลมใช่ไหมไปขอบคุณประชาชนอะ

ก็คือตัวเลขอยู่ที่สามร้อยสิบสามที่นั่งนะคะ
คือถ้าจะมองในมุมของความเป็นรัฐบาล
ถือว่าเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งและแข็งแรงมาก

แต่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่เราคุยกันมาตลอดทั้งสัปดาห์
คือต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสองสภา สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
ขาดอยู่หกสิบสามเสียง

สวจะโหวตให้กี่เสียง

จะได้สรุปตัวเลขมันก็เป็นความหวังว่าตกลงจะจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีผ่านไปอย่างราบรื่นหรือเปล่า
แต่จริงแล้วเสียงที่ขาดอยู่เนี่ยถ้าไม่ได้พึ่งสวอย่างเดียว
สสฝ่ายค้านล่ะ พรรคที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลล่ะมีใครที่จะโหวตให้คุณพิธาด้วย ไหมอ่าใช่ครับ
ทีนี้มิ้วขอสรุปเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้นะคะที่เราเล่าไปตั้งแต่ช่วงแรกของรายการ
พรรคที่หลุดออกไปแล้วไม่ได้ร่วมรัฐบาลและพรรคชาติพัฒนากล้าของคุณกรณ์จติกะวนิชมีสองเสียงนะคะ
ก็แฮชแท็กมีกรไม่มีกูนี่แหละค่ะ อะถูกตัดออกไป
พรรคใหม่หนึ่งที่นั่งก็ถอนตัวไปละจากแฮชแท็กกูไม่เอาพรรคใหม่
รายละเอียดเป็นอย่างไรคุณผู้ชมคงติดตามตั้งแต่เบรกที่แล้วนะคะไม่ต้องลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้งั้นสรุปว่าก็เป็นชุดเดิมสิบพักนะคะที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
ก้าวไกล เพื่อไทย ประชาชาติ ไทยสร้างไทย เสรีรวมไทย เป็นธรรม พลังสังคมใหม่ เพื่อไทยรวมพลัง
เสียงค่ะ ทีนี้ใครที่จะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ บ้างในส่วนของสว
ถามไปถามมาได้เพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ
ขออนุญาตอ่านแบบไปแบบเร็วหน่อยนะคะ
พลคุณซากีคุณทรงเดชคุณพัทราคุณรณวริศ

คุณมณ์เทียนคุณประภาษีคุณประมาณคุณหมอเจตคุณสถิตนะคะ
เราเช็คเพิ่มอีกเอาได้เสียงเพิ่มมาอีก
คุณหมอพลเดชนะคะคุณพีรศักดิ์พอจิต
แต่ทีนี้เหมือนในแพทย์เจตเนี่ยบอกว่าขอปฏิเสธแล้วที่จะไปโหวตให้
หรืออะไรแบบนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่าทำไม

เราก็ไล่เรียงรายชื่อมาให้แบบนี้นะคะ
ส่วนที่ไม่โหวตให้แน่
ไม่โหวตให้แน่ๆสามท่านเดิม
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะใครบ้าง ครับ
คุณจเดชคุณเสรีใช่ไหมคุณกิติศักดิ์นะคะ
ก็ชัดเจนออกออกมาให้สัมภาษณ์อยู่หลายรอบ
ทีนี้เจ็ดเสียงที่งดออกเสียง
ก็คือพบเหล่าทัพและประธานวุฒิสภา
คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะผบเหล่าทัพก็คือเป็นสวโดยตำแหน่ง

งดออกเสียงมาตลอดในเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องทางการเมือง

ขอไม่รับเงินเดือนนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ครับ
แต่ในส่วนของประธานวุฒิสภาก็เป็นไปตามการทำหน้าที่

ก็เลยเนี่ยหายไปอีกเจ็ดเสียงค่ะ
รอคำตอบอยู่ค่ะว่าอีกสองร้อยยี่สิบห้าคน
สวอีกสองร้อยยี่สิบห้าคนจะโหวตให้หรือไม่
ทีมข่าวของเรายกหูหาสวทั้งวัน
ทุกวันเดี๋ยวเราจะอัปเดตคุณผู้ชมเรื่อย
ว่าล่าสุดจะเป็นยังไงบ้างในส่วนของตัวเลขนะคะ
ท่านเลยฮะคือถ้าเกิดว่าหนึ่งในนั้นมี
ใครโทรไปแล้วแนะนำว่าพีรวัตรจากไทยรัฐทีวี

ตอบสั้นก็ได้ค่ะโหวตไม่โหวต

เพราะว่าช่วงสองสามวันหลังโทรไปไม่ค่อยรับสายเลย
วันแรกยังมีรับสายยังได้พูดคุยกับท่านสว.

เดี๋ยวมีให้ติดตามอย่างเข้มข้นและเจาะลึกอีกเช่นเคยนะครับ